ที่ ตามหากดดันกันอยู่ทั้งคืนนะฮะ
หนุ่มชาวอาขาที่เมื่อวานนี้ไปขอข้าวจากญาติกินตอนที่เขาเกี่ยวข้าวกันอยู่ ค่ะ
กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยเอาปืนมายิงเขาจนเจ็บไปคนตายไปคนนึง
แล้วหนีเข้าป่าเข้าไร่ข้าวโพด มีการยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ด้วยเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายยังไง
สุดท้ายยังมีชีวิตอยู่นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตัวแล้วนะฮะ
ที่เอาไป เจอที่โรงพักแม่เมาะเลยนะครับเจอที่โรงพักแม่เมาะเลย เดี๋ยวตามไปที่โรงพักแม่เมาะเลย พ่อ ติดต่อไม่ได้เลยผมว่าน้ำก็ตัวละ เอาเตรียมมาขึ้นรถเลย
ช่วงสายวันนี้ครับสิบนาฬิกายี่สิบนาทีสพแม่เมาะ
คุมตัวผู้ต้องหาออกมาจากนี่ฮะ

ที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ทั้งคืน นายพีระอมรศรีวัฒนา หรือว่านายอาห้าเป็นชาวอาข่านะครับ
ใช้ปืนยิงญาติตอนที่เขาเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยในพื้นที่หมู่บ้านทาน
ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเมื่อวานนี้นี่ฮะจนคนนี้เจ็บนะฮะ
โดนกระสุนเข้าที่มืออีกคนนึงเสียชีวิตเลยนะครับโดนยิงไปสามนัดนะครับ
คือนางสสิประพานะครับซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของ นายพีระเองนะฮะ
นี่นะครับโดนกระสุนเข้าไปสามนัดส่วนอีกคนนึงชื่อไนโก
กระสุนเนี่ยถูกยิงเข้าข้อมือนะครับ คือก่อนจะยิงเนี่ยคนเจ็บบอก
นายพีระนี่เขา พูดลักษณะ บอกตัวเองเนี่ยไม่มีความหมายชีวิตไม่มีความหมายแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
คือไม่อยากอยู่แล้วนี่มันต้องไปยิงตัวตายใช่ไหม นี่แต่เอาปืนมายิงชาวบ้านเขาเนี่ย ญา อืม ค่ะ
ย่าตัวเองเท่านั้นเขาลงแขกเกี่ยวข้าวกันอยู่เจ็บไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
หลังจากนั้นก็วิ่งหนีเข้าป่าในพื้นที่แถวนั้นไป มีทั้งทุ่งนา มีทั้งไร่ข้าวโพด
ทีแรกมาขอข้าวเขากิน นี่เขาก็หาข้าวให้กินแล้วเขาไปเกี่ยวข้าวกันต่อกินข้าวเสร็จ
บอกชีวิตตัวเองไม่มีความหมายไม่อยากอยู่แล้วแต่เอาปืนไปยิงเขา
พอหนีเข้าป่าเข้าไร่ไปเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่มากันนะครับ
ตำรวจทั้งกู้ภัยทั้งอาสาร้อยกว่านายปิดล้อมจับกลุ่ม
เมื่อวานนี้ทั้งวันนี้ไม่เจอตัวมียิงตอบโต้ออกมาด้วย
นี่ฮะ จนตำรวจเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บไปนายหนึ่ง นะมีพี่ชายต่างมารดา
ทราบข่าวก็ขี่รถมาดูแถวนั้นที่หลบซ่อนเข้าไปในป่าข้าวโพด
นายพีระก็ยิงสวนออกมาอีกนัดหนึ่ง จนเขาต้องหนีแตกกระเจิงกันไป
เมื่อคืนนี้นี่ฮะตำรวจก็ปิดล้อมอยู่ใช้โดรนบินจับความร้อนด้วย
ใช้ไฟส่องสว่างเข้าไปดูด้วย แต่ก็ไม่เจอนะฮะ
ซึ่งตำรวจก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในช่วงเวลานั้นนะครับ
เพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะเลยต้องรอจนถึงเช้าวันนี้
แม้ว่าเมื่อคืนนี้จะยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตอนที่มีการยิงตอบโต้จะโดนกระสุนปืนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ายังมีอยู่มีชีวิตอยู่แล้วเข้าไปแล้วถูกยิงสวนมาอีกก็ยุ่งนะฮะ
สุดท้ายเมื่อคืนนี้ก็เลยต้องยุติการค้นหาแต่ก็ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้ก่อน
โดยคาดว่านายอาห้าหรือว่านายพีระ จะเข้าไปในป่าลึกเนี่ย
ไกลจากจุดที่เป็นจุดตรงถนนตรงนี้สองกิโลเมตรกว่า
สุดท้ายนะครับ เมื่อคืนนี้ตอนที่ใช้โดรนบินจับความร้อน
ไปเจอนะฮะ เจอนายอาห้าเดินเลาะอยู่ตามเนินเขา
ลักษณะเป็นวงกลม เดินหลบอยู่ในจุดที่เป็นหน้าผา
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร แล้วก็ดูท่าทางดูมึน
พูดจาไม่รู้เรื่องเดินไปแล้วก็พูดคนเดียวไปเรื่อย
แต่พกปืนติดตัวตลอดเวลา นี่ฮะ แล้ววันนี้ตอนเช้าเนี่ย
เข้าไปถึงตัวก็ไปควบคุมตัวได้ จังหวะที่คุมตัวแล้วก็เดินออกมา
จากพื้นที่ป่านะครับ นายพีระเองก็พูดพึ่มพำ
เป็นภาษาชาวอาขาตลอดเวลา จับใจความไม่ได้
แต่ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนอะไร ที่ใบหน้าก็มีร่องรอยของบาดแผล
แล้วก็เลือดอยู่ มีบางช่วงที่เขาคุยกับหลานสาวของเขานะครับ
ที่มาดูเหตุการณ์นะครับ เขาบอกหลานสาวว่าเงินสองพันอยู่ในกอไผ่
ฝากเอาไปให้แม่ด้วย แล้วก็ฝากเอาเหรียญอาขาให้แม่ด้วย
ซึ่งแม่ของนายพีระนี่เขาอายุมากแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นรถนะครับ
เพื่อไปดำเนินคดีตามขั้นตอนที่สพแม่เมาะ
เจ้าหน้าที่คาดว่ายังไม่ส่างจากฤทธิ์ของยาเสพติดนะฮะ
ก็เลยดูมึนงงพูดจาไม่รู้เรื่อง
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา วันนี้ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
คือไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วตอนที่เกิดเหตุนะครับ
ได้ไปดูจุดที่มีการยิงปะทะระหว่างนายพีระผู้ต้องหากับทางตำรวจด้วยนะครับ

นี่วันนี้ พลตำรวจรีมงคลสัมภวผล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง
ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบสถานการณ์ด้วยนะฮะ คือจุดตรงนี้เป็นจุดความยากคือจุดที่เกิดเหตุที่ผู้ก่อเหตุอยู่เนี่ยเป็นหุบเขาเป็นเนินเขานะครับ
มีป่าปกคลุม การจะยิงตอบโต้อะไรกันก็ลำบากก็เลยวางกำลังเป็นรูปตัวแอลเหมือนเมื่อสักครู่นี้
หลังจากที่ใช้โดรนตรวจจับความร้อนแล้วรู้ว่าเขาอยู่จุดไหนนะครับ แล้วก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไป คุมตัวมาได้
ถนนด้านหน้าพื้นที่เนี่ยชาวบ้านแทบทั้งหมู่บ้านวันนี้ก็ออกมาดูเหตุการณ์นะฮะ
พอได้ข่าวว่าจับตัวได้แล้วเนี่ย เขามาดูหน้าเลยนะ เขามารอดูหน้าเลย
หลายคนบอกเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย กลัวนายพีระจะย้อนกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วเดี๋ยวจะมาไล่ยิงคนในหมู่บ้านบางคนเนี่ยบอกไปนอนที่หมู่บ้านอื่นก่อนดีกว่า
ไม่กล้านอนบ้านตัวเอง หนึ่งในคนที่มารอดูหน้าผู้ต้องหาก็คือสามีของผู้ตายนะครับ
บอกว่าอยากมาดูหน้าอยากมาถาม ว่ามาฆ่าพี่สะพ้ายทำไม
แล้วทำไมตำรวจไม่จับตาย เพราะถ้าออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมาก่อเหตุอีก
เนื่องจากเมื่อยี่สิบปีก่อนนายพีระเคยก่อเหตุยิงเมีย
แล้วก็ผู้ชายที่หาว่าเป็นชู้กับเมียเนี่ยตายมาแล้ว
นี่เพิ่งพ้นโทษมาได้สองปีมาก่อเหตุยิงญาติตายอีกคนนึงเจ็บไปอีกคนนึง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทรมานแม่ที่อายุห้าสิบนี่ฮะนี่แม่ของเขานะครับ
พี่ชายบอกนายพีระเนี่ยเคยเอาแม่พร้อมกับที่นอน
ใส่ท้ายรถไถแล้วก็ขับวนไปกลางนา อืม
เนี่ยแบบเนี้ยฮะ จนชาวบ้านเขาทนไม่ไหวต้องมาช่วย ค่ะ
เพราะว่าจะไปเนี่ยไม่รู้ไปคลั่งไปหลอนอะไร
เอาแม่ใส่รถไถแล้วขับวนอยู่กลางนากลางแดดเนี่ยฮะ
หลานสาวบอกว่าขอให้ตำรวจเนี่ย ช่วยดูแลให้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้ญาติญาติเนี่ยเขาแค้นกันมาก เขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการแบบเอาคืน
อย่างเช่นไปลอบยิงนายพีระ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องวุ่นวายขึ้นไปอีกนะฮะ
ทุกคนเนี่ยอยากให้ตำรวจจับตายแต่ตอนนี้พอจับเป็นได้เนี่ยคือหลานเขาไม่ได้เป็นห่วงนายพีระนะ
เขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวญาติคนอื่นที่ไปเนี่ยจะไปทำร้ายนายพีระเนี่ยจะโดนคดีตามไปอีก
ที่สำคัญก็คืออยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยปราบปรามยาเสพติดให้หน่อย
ยาบ้ามันหาซื้อง่ายกว่าผักปลาอีก อย่างนายพีระเนี่ยนะหลานบอกว่าพกยาบ้าเนี่ยนะ ไม่ได้พกเม็ดสองเม็ดนะฮะ
พกเป็นมัดมัดนะฮะ พกยาบ้าติดตัวเป็นมัดมัด คนรอบข้างก็ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยไม่อยากเข้าใกล้ ค่ะ
นี่ฮะ แล้วพอเนี่ยพอเสพยาบ้าจนหลอนเมื่อวาน หิวข้าวมาขอข้าวเขากินพอได้ข้าวกินไปยิงเขาตาย
มันก็บ้าตั้งนานแล้วเนี่ยบอกผู้ใหญ่ผู้ช่วยตั้งนานแล้วไม่มีใครมาช่วยจับอะก็อยากเห็นหน้าเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ มารู้หน้า
เห็นว่าตอนแรกกะว่าให้จับตายกันเลยใช่ไหม ใช่
เพราะว่าออกมาเดี๋ยวก็จะมีคนตายต่ออีก
ก็คือเขาคั่งอะเขาคั่งเขาคั่งของของเขาเพราะฤทธิ์ยาบ้า แค่นั้นเองค่ะก็เขาอยากอยากให้เข้ามาปราบปรามกันจริงๆจังๆสักทีนึงกับบ้านเราค่ะ คนดีอยู่ยาก ค่ะ ค่ะ จะโดนตอนไหนก็ไม่รู้
จะโดนตอนไหนไม่รู้แค่เนี่ยขนาดไปไล่ไปสวนยังโดนอะ แล้วหาความปลอดภัยจากที่ไหนได้ค่ะ

มาดำเนินคดีที่สพแม่เมาะนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
สภาพของผู้ต้องหานะครับ คุณแซคนัทวินที่ตามไปทำข่าวเนี่ย
จังหวะที่มีโอกาสได้เจอผู้ต้องหาก็ถามว่าเสพยาเยอะไหมเนี่ย
หลอนไหม คือเชื่อไหมนายพีระเนี่ย
นี่เขายังไม่รู้ตัวว่าเขาไปยิงคนตายมา
ค่ะ สักอย่างเลยทั้งวันมาสามวันแล้วครับ เราเสพยามานานนะครับ ก็ไม่ได้หลับเขาไล่กันแล้วว่าอยู่นอนไม่ได้มันก็ขอบางทีก็ เราไปยิงเราไปยิงเขาทำไมยิง ขอทางหนะครับขอทางหน่อยครับ ผมไม่รู้เลยมันยังไม่รู้เลยรู้ตัวนะสักอย่างเลยทั้งวันมาสามวันแล้วครับ เราไม่

เสพมาเยอะไหมเสพมาเยอะไหม อยากจะขอโทษเขาไหม เสพยามาเยอะไหมพี่ ตอนนี้ว่าซื้อว่าซื้อไม่ได้เขา

มาขอได้แค่ห้าตัวกี่เมื่อวาน หาปืนจาก
ยังเพี้ยนอยู่ยังยัง เอาปืนเนี่ยคนเฒ่าไม่รู้จักหนังสือ
นี่ฮะ คือยังหลอนอยู่เลยอะ พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ถามอย่างตอบอีกอย่าง แล้วบอกนี่ไม่รู้เรื่องอะไร
ผมไม่รู้เรื่องมาสามวันแล้วคือ นี่ขนาดเมื่อวานไปยิงคนเจ็บคนตายมา
ตั้งแต่ช่วงสายสายนะค่ะหนีทั้งวันทั้งคืนจนเนี่ย
สายวันนี้ตำรวจได้ตัวมายังคุยไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ก็ญาติเขาบอกพกยาบ้าเป็นมัดอะ มีพี่ชายต่างแม่นะครับ
ที่หวิดถูกกระสุนของนายพีระนะฮะตอนที่เขามารอดูเหตุการณ์ตอนล้อมจับ
แล้วถูกยิงสวนใส่เนี่ย บอกว่าย้อนไปเมื่อสามสี่วันก่อน
พีระเริ่มหลอนแล้วนะจากการเสพยาบ้า
คนรอบข้างก็เริ่มหวาดกลัวแล้ว เขาไม่ได้ว่านิ่งเฉยกันนะฮะ
เขาบอกเขาแจ้งตำรวจไปแล้วแจ้งผู้นำชุมชนไปแล้ว
แจ้งทางผู้นำท้องถิ่นไปแล้ว ก็ไม่มีใครมา
สุดท้ายนายพีระ เสพยามาสามสี่วันแล้วก็ก่อเหตุจนได้
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติไปรับศพนางสสิประพา
ที่ถูกนายพีระยิงเสียชีวิตกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
ก็เป็นไปตามพื้นที่นะฮะทางชาวอาขานะฮะ
ก็เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์ที่บ้านนะครับ
ทีแรกเนี่ยยังไม่กล้ารับมานะความจริงรับได้ตั้งแต่เมื่อวาน
แต่กลัวรับมาแล้วเกิดนายพีระเนี่ยย้อนกลับมาออกมาจากป่าหนีรอดมาได้เนี่ย
จะมาก่อเหตุอีกก็เลยตัดสินใจรอให้จับได้ก่อน
พอจับคนร้ายได้เขาก็สบายใจขึ้น
จะไม่สบายใจก็คือถ้าเกิดวันไหนพ้นคุกมาอีกนั่นแหละ
แล้วกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านอีกไม่รู้จะทำยังไง
นี่ฮะอ่า โอ้โห